ไปดูเหตุการณ์ที่เป็นเรื่องของฝนฟ้ากันบ้างหลายพื้นที่
คุณผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่ทั้งโคราชทั้งพิษณุโลกทั้งหลายพื้นที่ที่เราจะรู้ๆกันว่าตอนนี้เหมือนน้ำเนี่ย
มันมีทั้งฝนที่ตกหนัก น้ำป่าไหลทะลักน้ำท่วมในหลายพื้นที่ ค่ะ
ส่งข้อความบอกเรากันหน่อยก็ได้นะคะขึ้นอยู่ที่หน้าจอแล้วเนี่ย
บอกกันหน่อยคุณอยู่ในพื้นที่ไหนเดี๋ยวอันนี้จะพาไปดูเป็นเนี่ย
น้ำป่ามันไหลทะลักนะคะคุณผู้ชมคะที่จังหวัดพิศนุโลก
แล้วคุณผู้ชมน้ำมันสูงมากเลยนะคือเนี่ยท่วมเข้าบ้านเรือนประชาชนเนี่ย
สี่สิบกว่าหลังคาเรือนเลยอะ น้ำป่าจากเทือกเขานะคะ
ไหลหลากเข้าท่วมที่บ้านบ่อโพ อยู่ที่อำเภอนครไทยที่พิษณุโลก
เมื่อคืนเนี่ยคือฝนตกหนักคือตกหนักหลายชั่วโมง
สุดท้ายน้ำป่ามันทะลักเข้าท่วมเลยเขาบอกว่าบางจุดอะ
ที่ท่วมสูงสูงเลยเนี่ยสูงกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรนะคะ
นี่เทียบเท่ากับคนคนหนึ่งได้เลยนะ
แล้วก็เลยหลากเข้าไปท่วมพื้นที่ลุ่มต่ำและตามถนนรอบหมู่บ้านโอ้โหหลังจากนั้นเนี่ยเขาบอกว่าก็เหมือนสถานการณ์เริ่มดีขึ้นมานิดหน่อยเพราะว่าน้ำมันเริ่มลดระดับลงทีนี้บ้านเรือน
คาเรือนนะคะ ส่วนใหญ่ถูกน้ำท่วมสูง หนึ่งถึงสอง เมตรเลย ดินโคลนสูงอีก ห้าสิบ เซนติเมตร เขาบอกว่าเช้านี้ชาวบ้านต้องพากันวิทย์เอาน้ำเอาดินโคลนทำความสะอาดเอาออกจากบ้านนะคะ
โชคดีที่ยังไม่มีใครได้รับบาดเจ็บค่ะ
ทีนี้ทางด้านของนางถนอมกัณหาอายุเจ็ดสิบปี
คุณยายคนนี้อยู่บ้านคนเดียวนะคะเล่าแบบนี้บอกน้ำป่ามันมาเร็วมาก
เอาจริงยายเก็บของไม่ทันนะลูกเอ้ย
แล้วทำยังไงอะมันเสียหายหมดอะตัวเองต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนด้วยการไปอยู่บนที่สูง
ตั้งแต่น้ำมันเริ่มไหลมาสุดท้ายยายบอกยายก็เลยปลอดภัย
ล่าสุดทางอำเภอนครไทยนะคะอำเภออบตบ่อโพเองนะคะ
แล้วก็หน่วยป้องกันสาธารณภัยนครไทยเองหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
กางเต็นท์ตั้งจุดประสานงานเอาไว้ช่วยเหลือคนที่ได้รับความเดือดร้อนค่ะ
ทีนี้ไปที่โคราชกันบ้าง
เขาบอกโอ้โหนี่ก็ฝนตกหนักต่อเนื่อง
ปริมาณน้ำในพื้นที่อำเภอปากช่อง สีคิ้ว อำเภอสูงเนิน อำเภอเมือง
โอ้โหโนนสูงเองก็โดน
คอนบุรีโชคชัยนะคะอำเภอพิมายนะคะอำเภอเฉลิมพระเกียรติ
เขาบอกเพิ่มสูงขึ้น ปริมาณน้ำทั้งหมดมันไหลมาสมทบกันที่อำเภอพิมาย
แล้วก็ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำของจังหวัด ก็เลยทำให้ระดับน้ำที่บริเวณเหนือเขื่อนพิมายเนี่ยเพิ่มสูงอย่างต่อเนื่องนะคะ
ยายคนนึงค่ะยายสมจิตนะคะเป็นชาวบ้านตรงนั้น เขาก็บอกว่ามวลน้ำเนี่ยมันล้นตลิ่งแล้วค่ะ
บอกด้วยนะชาวนาประสบปัญหาน้ำท่วมเนี่ยน้ำท่วมนาข้าวแบบนี้มาซ้ำซากตลอด
ปีที่ผ่านมาตรงนี้มันเป็นพื้นที่รุ่มต่ำ
ใกล้กับริมน้ำมูลฝนมันตกทีไรน้ำมันล้นตลิ่งตลอด
มันจะท่วมนาข้าวอย่างที่เห็นนี่ล่าสุดต้นข้าวเนี่ยจมน้ำ
เกือบทั้งหมดเป็นรอบสองแล้วนะแล้วหลังจากเพิ่งถูกน้ำท่วมนาข้าวเสียหาย
ต้องไถนาหวานข้าวรอบใหม่อีกโอ้ย แล้วค่าใช้จ่ายล่ะพี่ปอ
เข้าใจเห็นใจเลยนะคะเขาบอกว่าช่วงต้นเดือนมิถุนาที่ผ่านมาเนี่ย
ชาวนาเนี่ยเดือดร้อนกันเพราะว่ามันท่วมซ้ำซากอยู่แบบนี้โอ้โห
ผลผลิตก็นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะดูสภาพ แล้วนะคะ ใช่ค่ะ เป็นกำลังใจ ให้นะคะ